เข้าไปขโมยตัดสายไฟที่อาคารพาณิชย์แห่งหนึ่งนะคะ
อยู่ในจังหวัดภูเก็ตแต่คนร้ายรายนี้ทำได้หลายๆอย่างพร้อมๆกัน
หลังจากที่ตัดสายไฟเสร็จเรียบร้อยขออภัยนะคะ
เขาแวะช่วยตัวเองสักหนึ่งรอบและหลังจากนั้นค่อยเอาสายไฟออกจากอาคารไปนะคะ
ส่วนสาเหตุที่ทำไมเขาถึงต้องทำหลายอย่างพร้อมกันเนี่ยเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
แต่อย่างไรก็ตามตอนนี้ควบคุมตัวได้แล้วนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอพาร์ทเมนต์ชื่อวาสนาค่ะ
ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลตลาดใหญ่อำเภอเมืองภูเก็ต
นางวาสนาสงศรีอินเจ้าของอพาร์ทเมนต์แจ้งตำรวจค่ะ
บอกว่ามีคนร้ายเป็นผู้ชายบุกเข้ามาตัดสายไฟที่ตึกนี้
กล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้นะคะตำรวจนำกำลังไปจับกลุ่มเลย
ต่อมาตำรวจสพเมืองภูเก็ตส่งชุดสืบสวน
และสายตรวจไปยังจุดเกิดเหตุพบว่าเป็นอาคารพาณิชย์ร้างสี่ชั้น
อยู่ระหว่างการปรับปรุงเป็นโรงแรมค่ะแล้วก็พบชายต้องสงสัยทราบชื่อ
นายสมชายเจียมเหมือนเทียอายุสามสิบปี
ตำรวจควบคุมตัวขณะที่นายสมชายเดินมาที่รถจักรยานยนต์
ซึ่งรถคันนี้เขาจอดไว้ที่ลานจอดรถด้านหน้า
เมื่อนำภาพจากกล้องวงจรปิดมาเปิดดู
พบว่าเป็นผู้ชายคนเดียวกับที่มาก่อเหตุลักตัดสายไฟ
แล้วก็ใส่ถุงปุ๋ยหลบหนีไปก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะ
นี่เป็นภาพก่อนหน้านี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด

นายสมชายสารภาพว่าเข้ามาก่อเหตุตัดสายไฟจริง
และเขาทำอย่างอื่นด้วยในระหว่างที่ขโมยเข้ามาตัดสายไฟ

ช่วงที่มาก่อเหตุเห็นผู้หญิงเดินเข้าเดินออกบริเวณอาคารนี้

ก็เลยช่วยเหลือตัวเองจนสำเร็จความไคร่
แล้วค่อยเก็บสายไฟใส่ถุงเพื่อเตรียมไปขาย
แต่ระหว่างที่ตำรวจสอบปากคำนะคะช่วงนี้

ระหว่างสอบปากคำผู้ต้องหาผู้เสียหายค่ะเจ้าของตึกโมโหค่ะ
เนี่ยค่ะ โดนไปหนึ่งทีแต่เขายังยิ้มอยู่นะ

เนี่ยเอาเนี่ยโดนไปอีก

เขาก็เลยเนี่ยเห็นรอยยิ้มแบบนี้อยากจะเอาอีกใช่ไหม
ไปเอาท่อนเหล็กจะมาตีอีกรอบแต่ว่า
เจ้าหน้าที่ห้ามปรามไว้ได้นะคะเอาฟังเสียงผู้เสียหายหน่อยค่ะ
ไม่ใช่กระดาษล้างอะมึงแบกหนักขนาดนั้นสายไฟกูทั้งตึกโดนตัดหมดเลย
เออเจ๊ก็บอกไม่ใช่ได้ไง
ดูกล้องวงจรปิดมันทนโทษขนาดนั้น

อพาร์ทเมนต์จุดนี้เนี่ยนะคะ
คือก่อนหน้านี้คือมันเป็นอพาร์ทเมนต์นั่นแหละ

แต่ว่าเจ้าของเขาบอกว่าอยากจะทำเป็นโรงแรม
ตอนนี้ก็ขออนุญาตกฎหมายสิ่งแวดล้อมผ่านแล้วด้วย
อยู่ระหว่างการปรับปรุงตกแต่งให้มันเป็นโรงแรม
จากนั้นตำรวจค่ะควบคุมตัวผู้ต้องหาไปสอบปากคำเพิ่ม
เติมที่โรงพักและเตรียมดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ